บอลหญิงครับที่เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
เพื่อโคต้าสำคัญในการไปเล่นบอลโลกสมัยที่สองให้ได้
ก็เดินทางนะครับไปจัดกิจกรรมละลายพฤติกรรมกันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
เป็นการสร้างความสามัคคีนะครับแล้วก็
ให้เรื่องของจิตวิทยาที่เข้มแข็งด้วยนะครับ
โดยเฉพาะกิจกรรมต่างที่เกิดขึ้น
ก็ถือว่าท้าทายทั้งตัวนักเตะแล้วก็โค้ชด้วย
เปลี่ยนบรรยากาศไปที่ไร่ใจยิ้มกัน

เป็นแคมป์เสริมสร้างทีมเวิร์คพัฒนาจิตใจ
โดยมีดรวรรณญาสะอาดเอี่ยมรีเทนนิสนักจิตวิทยาชื่อดัง

ช่วยค้นหาศักยภาพที่ซ่อเร้นในทีม
สร้างค่านิยมแล้วก็หัวใจที่แข็งแกร่งนะครับ
ซึ่งการเปิดใจทำเอาทัพชาวาแก้ว

เพราะว่าต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโชคโชน
ก็มีจุดหมายเดียวกันคือการพาทีมฟุตบอลหญิงไทย
หลังผ่านช่วงตึงเครียดไปแล้ว

เมื่อทีมฟุตบอลหญิงเดินเข้าป่า

แล้วก็สุมไฟให้แรงเข้านี่คือกิจกรรมนะครับ

แล้วก็ได้ไก่ที่แต่ละทีมต่างภูมิใจกับผลงานของตัวเอง
หลังจากนั้นครับเป็นการลายพฤติกรรมด้วยการเต้นเพลง

โค้ชหนึ่งครับหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียน

กิจกรรมนี้เป็นการสร้างความสามัคคีของทัพชาบาแก้วก่อนที่จะทำศึกชิงแชมป์เอเชีย

จะได้ตีตัวไปบอลโลกสมัยที่สองซึ่งโอกาสของเราอยู่ในสายที่ไม่หนัก
ถ้าเกิดจบที่สองของกลุ่มก็ไปบอลโลกแบบอัตโนมัติเลยนะครับ